ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าของบุคลากรด่านหน้าอย่างพยาบาลค่ะ
พยาบาลท่านนี้นะคะที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเธอทำงานหนักดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
จนตัวเองติดโควิดสิบเก้า และเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อคืนนี้ค่ะ
ดอกปีบที่สวยที่สุดพี่อุไรวันพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสมุทรสาคร
วิชาชีพของเราต้องสูญเสียไปอีกกี่ชีวิต เมื่อไหร่จะสิ้นสุดสักที
อยากถามเจ้าโควิด สิบเก้า ทำไมต้องเลือกที่จะฆ่าชีวิตคนคนนี้ ทำไมต้องเป็นคนนี้
นางฟ้าที่มีแต่ความเมตตาอดทนทำงานจนถึงที่สุดแล้วก็มีการแต่งกลอนให้นะคะ
และจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราไปตลอดกาล ก็มีการโพสต์ภาพผู้เสียชีวิต
เพราะเพื่อนร่วมงานบอกว่าพยาบาลท่านนี้ยิ้มตลอดทำงานด้วยรอยยิ้มตลอด
ก็เลยอยากจะโพสต์ภาพที่มีแต่รอยยิ้มแบบนี้ค่ะ คนไปแสดงความอาลัยกันเยอะมากนะคะ
ในแพทย์อนุกูลไทยฐานันผู้มนุยการโรงพยาบาลสมุทรสาครบอกว่า
ผู้เสียชีวิตนะคะก็คือคุณอุไรวันอายุสี่สิบห้าเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตึกอายุรกรรมชายหนึ่งเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะคะ
ตั้งใจทำงานมากเพื่อนร่วมงานทุกคนรัก
คุณอุไรวันเนี่ยเริ่มป่วย ยี่สิบห้า กรกฎาคม มีไข้ไอเจ็บคอ ก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
รู้ผลว่าเป็นบวกก็คือติดเชื้อเนี่ยยี่สิบหกกรกฎาคมแล้วก็ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลในวันถัดมา
สาเหตุที่รักษาตัวช้าไปวันหนึ่งก็คือรู้ผล ยี่สิบหก เข้ารับการรักษาตัว ยี่สิบ
ช้าไปวันหนึ่งก็เพราะว่าต้องดูแลแม่ค่ะต้องดูแลหลานค่ะ
เพราะติดเชื้อรวมเนี่ยเจ็ดคนเจ็ดคนนะคะ
ตอนนี้คนในครอบครัวก็ยังอยู่โรงพยาบาลสมุทรสาครกันอยู่
ทีนี้ค่ะพอรักษาตัว พยาบาลท่านนี้ มีอาการเหนื่อยมากขึ้น
ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี สามสิบ กรกฎาคม
แล้วเสียชีวิตสามทุ่มเมื่อคืนนะคะ
คุณอุไรวันพยาบาลท่านนี้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกยี่สิบกรกฎาคม
แต่กลัวผลข้างเคียงก็เลยไม่กล้าฉีดนะคะ
ตอนแรกจะต้องฉีดนะคะแต่กลัวผลข้างเคียงก็เลยไม่ได้ฉีดค่ะ
คือน้องยินช่วงแรกเนี่ยน่าจะกลัวเรื่องผลข้างเคียงนะครับก็เลย
ไม่ไม่ได้กล้าฉีดในรอบแรก ก็จะมีพอ
พอคิดว่าพอสถานการณ์มันเริ่มจะรุนแรงขึ้น
ขึ้น คือช่วงนี้เนี่ยเรามีบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ย
เริ่มติดเชื้อจำนวนมากขึ้นตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายน
จนถึงปัจจุบันประมาณสองร้อยกว่าลาย
ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอาการหรืออาการไม่รุนแรงนะครับ มีอาการปอดอักเสบประมาณ สี่ห้า ครั้ง
แต่ว่ามีน้องอุไรวันเนี่ยที่อาการรุนแรงกว่าคนอื่นนะครับ
เนี่ยค่ะที่ผู้มนุยการโรงพยาบาลสมุทรสาครให้ข้อมูล
ก็คือมันมีประเด็นที่คนเห็นข่าวนี้แล้วก็สงสัย
ว่าเอ๊ะทำไมคุณพี่พยาบาลท่านนี้เพิ่งได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกยี่สิบกรกฎาคมเอง
จริงเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าน่าจะได้ฉีดตั้งแต่ล็อตแรก
ครับ ก็เลยมีคำชี้แจงออกมาบอกว่าคือจะได้ฉีดในล็อตแรกแรกแล้วแหละ
แต่ว่ากลัวอาการเรื่องของผลข้างเคียงก็เลย
ติดติดเชื้อเนี่ยรู้ผลว่าเป็นบวกก็คือยี่สิบหกกรกฎาคม
คือช่วงเวลาหลังจากการฉีดมันแค่แบบหกวันอย่างนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะร่างของพยาบาลท่านนี้
ได้ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีเมือง
ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
เพื่อนก็ได้ร่วมร้องเพลงมาชพยาบาล
เป็นการอาลัยและส่งดวงวิญญาณไปสู่สวรรค์ค่ะ
ตั้งมาเองเหมือนคนนั้นชื่นใจ
จากฟ้าฟ้า สุราลาสู่แดนดิน